คนที่ถ่ายคลิปนี้มาเขาบอกว่าตั้งคำถามว่าคิดว่ามีเงินจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ลักษณะคล้ายกันเลยนะคะแต่ว่าคราวนี้เป็นแก๊งใบเกอร์ค่ะ
ขี่ควางถนนทำให้เธอแซงไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นะคะ
มีเงินเหรอเป็นขบวนเหรอ นะ โฉบผ่านหน้าไปผ่านหน้ามาเหรอ มีมีเงินแล้วทำอย่างนี้กันใช่ไหม ถนนเลยเหรอ เหยียบตายคนดีบ้าง เขียนแบบเนี้ย ถือว่ามีเงินอยากทำยังไงก็ทำได้เหรอ โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ก็ตั้งคำถามแหละคิดว่ามีเงินจะทำอะไรก็ได้เหรอนะคะเห็นไหมคะแก๊งไบเกอร์กลุ่มใหญ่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
เจอร์ วี สี่ นะคะนำมาโพสต์ไว้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ไหนแต่ว่าชาวเน็ต
ส่วนใหญ่บอกว่า จะเป็นรถบิ๊กไบท์หรือรถแบบไหนก็ตามต้องเคารพกฎจราจร
แล้วก็เห็นใจคนที่ใช้รถใช้ถนนด้วย
ไม่ใช่ว่าจะคิดจะขี่ก็ขี่เห็นไหมขี่ขวางถนนแบบนี้นะ